คุณผู้ชมมาดูเรื่องนี้นะคะที่มีน้องอ้ำเด็กชายวัยห้าขวบชาวขอนแก่นที่หายตัวไปสี่ปี
ที่คาดว่าจะถูกรถแบ็คโฮทับแล้วก็จมอยู่ในสระใต้น้ำเนี่ยนะคะ
ทีนี้คำบอกเล่าของพยานซึ่งเป็นเพื่อนน้องอ้ำค่ะ
คุณย่าบอกว่าตอนนี้หลานยังภาวะภาวะอยู่เลยเวลาถูกถามถึงเรื่องนี้นะคะ
เพราะว่าหลายคนก็ได้ข้อมูลจากเพื่อนของน้องอ้ำคนนี้แหละ
ที่ทำให้รู้ว่ามันอาจจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง
จากกรณีที่น้องอ้ำหรือว่าเด็กชายธนวัฒน์แก้วตาวัยห้าขวบ
ชาวบ้านหัวขัวตำบลเปือยน้อยอำเภอเปือยน้อย
หายไปจากบ้านและหาตัวไม่เจออีกเลยเนี่ยนะคะ
ไปดูรถแบ็คโฮลขุดสระที่ห่างจากบ้านพักประมาณหนึ่งกิโลเมตร
เพราะว่าคือน้องไปดูรถแบ็คโฮลแล้วน้องก็หายไปเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่กุมภาพันธ์ปีห้าเก้าแล้วค่ะ
นับตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้ยังไม่เจอตัวน้องอ้ำเลย
แต่พยานสำคัญซึ่งเป็นเพื่อนของน้องอ้ำนี่แหละ
ยืนยันว่าน้องอ้ำถูกรถแบ็คโฮลทำให้ตายขณะกำลังขุดดินในสระ
ย่าของเพื่อนน้องอ้ำคนนี้บอกว่า

เพราะว่าน้องไปบอกเพื่อนที่โรงเรียนว่าน้องอ้ำคงไม่ได้มาโรงเรียนอีกแล้ว
เพราะน้องอ้ำถูกมือแบ็คโฮตบเลือดไหลตายฝังอยู่ในสระ
ครูที่โรงเรียนได้ยินแบบนั้นถึงได้มาบอกให้ครอบครัวทราบ

ตอนค่ำเขาอยู่กับอ้ำ
เขาไปดูแบ็คโฮลขุดดินที่สระวงกับอ้ำนี่แหละ

มือตักแบ็คโฮลมือหมุนมันหมุนไปแล้วก็หมุนมา
ฟาดเข้าที่น้องอ้ำจนเลือดออกเต็มหัวเลย
แล้วก็ตกลงไปในหลุมดินที่แบ็คโฮลกำลังขุดดินอยู่

ตัวเขาตกใจกลัวไม่กล้าดูเลยวิ่งกลับบ้าน
คุณย่าก็บอกว่าครอบครัวก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่มาโดยตลอดนะคะ
แล้วก็อยากให้มีการขุดกระดูกน้องอ้ำขึ้นมาโดยเร็ว
น้องที่เป็นเพื่อนเนี่ยจะได้มีชีวิตปกติสักที
เพราะว่าที่ผ่านมาพอมีการสอบสวนเรื่องนี้ทีไรนะ
เหมือนดึงเขากลับไปอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นที่เขาเล่า
เขาก็จะมีอาการหวาดภาวะหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัดตลอดเลย

ตำรวจก็ดำเนินการเลยสูบน้ำออกจากสระเพื่อค้นหาร่างน้องอ้ำ
ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้จะหลงเหลือชิ้นส่วนอะไรอยู่บ้าง
อาจจะเป็นชิ้นส่วนที่เล็กมากก็ได้นะคะ
ซึ่งคาดว่าน้ำในสระน่าจะแห้งภายในสิ้นเดือนนี้
และถ้าพบว่าคนขับรถแบ็คโฮลกระทำความผิดจริง
ก็พร้อมที่จะดำเนินคดีด้วยค่ะ
โอ้โหก็ต้องรอกันถึงสิ้นเดือนนะ
ต้องรอสูบน้ำก่อนแล้วก็ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่า
ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับเอาใจช่วยด้วยแล้วกัน